แต่ถ้าใครอยากจะทานอาหารญี่ปุ่นก็ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นอย่างที่คุณอริยาเตือนก็ได้
อยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีให้ทานด้วยนะคะ
เพราะว่าเชฟจากญี่ปุ่นในร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังนี่นะคะ
เขามีการนำปลาที่เรียกว่าเป็นปลาราคาหลักแสน
มาแล่สดแจกคืนกำไรให้กับลูกค้าเลย

ตัวนี้แหละค่ะเรียกว่าปลามากุโระหรือปลาทูน่าบลูฟิน
เขาบอกว่าราคาเป็นแสนบาทเลยนะหนักถึงแปดสิบกิโลกรัมค่ะ
แต่ตอนเขาชำแหละเราอาจจะ
คือตรงนี้ไม่น่ากินเอาตรงๆตอนแบบนี้ดิฉันไม่ขอร่วมด้วย

จานเนี่ยน่าทาน คุณก็ต้องดูกระบวนการเขา
เชฟชื่อดังของญี่ปุ่นเขามาทำให้เลยนะคะ

เขาก็นำปลาตัวนี้หนักกว่าแปดสิบกิโลกรัมมา

ลูกค้าหลายคนเขาก็ตื่นเต้นนะได้เห็นกระบวนการทำนะคะ
เรียกกันว่าปลาตัวนี้นิยมทานกันมากทานแบบดิบ
เป็นเมนูซาซิมิหรือปลาดิบจิ้มกับโซยุวาซาบินะคะ
จะได้เนื้อสัมผัสได้รสสัมผัสของเนื้อปลาที่หวานอร่อย
แล้วส่วนที่อร่อยที่สุดคุณใครที่เป็นสายญี่ปุ่นต้องรู้ดี

เมื่อกี้ไงที่เขาโชว์ให้ดูเนี่ยนะ
โอโทโร่นะคะละลายในปากแบบไม่ต้องเคี้ยวเลย
ว่ากันว่าถือว่าเป็นราชันแห่งเนื้อปลาเลยนะคะ
เชฟเขายืนยันเลยว่าถ้าใครได้ทานนะ
จะต้องตะโกนออกมาดังว่าเอ้ยชี
แน่นอน ใช่แล้วถูกต้องเลยนะคะ ใช่ปะ